เรามาดูอีกหนึ่งคำอวยพรค่ะในช่วงตรุษจีนนี้นะคะ
มาร์คซักเกอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook ค่ะ
เขาได้ทำคลิปออกมาน่ารักมากนะคะมาอวยพรตรุษจีน
พร้อมทั้งภรรยาและลูกสาว
แต่ต้องบอกว่าเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะคะเขาพูดเป็นภาษาจีนกลาง
ภรรยาของมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายจีนหน้าตาก็คือเอเชียมากเลย
เราไปฟังภาษาจีนกลางน่ารักน่ารักเป็นคำอวยพรปีใหม่จากมาร์คซักเกอร์เบิร์กและครอบครัวค่ะ
มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook สื่อโซเชียลยอดนิยม ของโลก 希望 你 正在 和你的 家人朋友。
พร้อมพริซิลล่าภรรยาและแม็กซ์ลูกสาว สาม คนนะคะก็ได้ร่วมกันอัดคลิปวิดีโออวยพรเนื่องในวันตรุษจีน
มาร์คพูดคำอวยพรเป็นภาษาจีนกลาง โอ้โห พูดคล่องมาก สร้างความประทับใจให้กับคนที่เข้าไปดูมากเลยนะคะ
ปีนี้ครอบครัวซักเกอร์เบิร์กก็ได้กล่าวคำอวยพร พร้อมเปิดเผยความรู้สึกที่ได้ฉลองตรุษจีนร่วมกับภรรยาและลูกสาวเป็นครั้งแรก
บอกว่าขอให้ทุกคนใช้เวลากับเพื่อนๆและคนรักอย่างมีความสุข ภรรยาก็อวยพรว่าขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย มั่งคั่งในปีวอกนี้
ส่วนทางสำนักงาน เฟซบุ๊ก ก็ได้มีการฉลองวันตรุษจีนเหมือนกันนะคะ
รวมถึงมีการเชิญเชฟชาวจีน
มาทำอาหารมื้ออร่อยให้กับทีมงานได้รับประทานกัน
เมนูที่ชื่นชอบมากที่สุดคือเป็ดนั่นเอง
นอกจากนี้ก็ได้เปิดเผยถึงการตั้งชื่อให้ลูกสาวเป็นภาษาจีนด้วยนะคะ
ลูกสาวชื่อว่าเฉินหมิงอู่

ส่วนมิงอู่แปลว่าความหวังในอนาคตสำหรับโลกของเรา
และเดี๋ยวเรามีคลิปความน่ารักนะคะของลูกสาวพ่อมาร์ค
คือเขาหยอกล้อกันกับลูกสาวถามลูกว่า
คิดว่าพ่อพูดภาษาจีนไม่เก่งเลยใช่ไหมล่ะ

ลูกม่วง

ยังน่าจะยังไม่ถึงขวบไหมคุณใช่ไหม

ดังนั้นลูกก็ต้องอายุน้อยมากไม่ถึงปี

ความหมายที่ถามว่าถามว่าพ่อพูดภาษาจีนกลางเก่งไหมลูก

แม่อาจ จะมีคำต อบใน ใจแต่ไม่ พูด 对 Max 也是。 你 正在和你的家